รบพอปืนโหดนะคะลองดูนี่
ไปยิงคนตายสองศพเกิดอาการคลั่ง
จากศพแรกยิงพี่เขยตายที่บ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามอำเภอไปยิงเพื่อนตัวเองตาย
หลังจากเพื่อนเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนมีปัญหากันมา

คุณผู้ชมคะตำรวจเร่งไล่ล่าตัวนะคะ
โดยติดตามตัวคนก่อเหตุนะคะทราบชื่อต่อมาคือนายสุขชัยหิรันพาพงศ์

ตัวเขานี่มีอาชีพเป็นรอปภหมวดทางหลวงละหารนะคะ

ก่อเหตุข้ามอำเภอศพแรกเป็นพี่เขยของเขาเองค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านที่ตะมนต์บ้านค่ายอำเภอเมืองชัยภูมิ
โดยคนตายชื่อนายวิชานะคะเพิกค่ะชัยภูมิอายุเจ็ดสิบสองปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่บริเวณหน้าผากและลำตัว
นั่งเสียชีวิตสภาพแบบนี้อยู่ที่บริเวณโซฟาในบ้านนะคะ
ที่สองเป็นเพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุนะคะ
ชื่อนายพงศธรสงเคราะห์ธรรมอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้าที่ลำคอหน้าอกไหล่ซ้าย
อยู่ภายในหมวดทางหลวงละหารเสียชีวิตตรงนั้นเลยที่อำเภอจตุรัสค่ะ
สอบสวนค่ะลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงของนายวิชา
ลูกเลี้ยงของนายวิชาก็คือคนที่ตายคนแรกนี่แหละค่ะ
เป็นพี่เขยของคนก่อเหตุ
ลูกเลี้ยงนายสุรศักดิ์เล่าแบบนี้ตอนกลางดึกเนี่ยของวันเกิดเหตุ

ในหำเนี่ยเดินเข้ามาแล้วเรียกบอกให้เปิดประตู
บอกเดี๋ยวจะมาเอาหมูไปทำกับข้าวใส่บาท

ชักปืนยิงใส่พ่อของตัวเองสองนัดซ้อนจนตาย

ป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่บใบไม้หนึ่งหนึ่งหกสาม
ไปที่ถนนชายภูมิศรีคิ้วไปที่หมวดทางหลวง
แล้วเรียกเพื่อนร่วมงานคนตายที่สองก็คือนายพงธรค่ะ
ให้เปิดประตูก่อนจะชักปืนยิงใส่ห้านัดซ้อน

ซึ่งก็มีวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้ด้วยนะคะ
ต่อมาตำรวจเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของตัวคนก่อเหตุคือในหำค่ะ

ปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกมีดปลายแหลมห้าเล่ม
และมีเข็มทิศซ่อนอยู่ในเป้ด้วย
น้องชายของในหำคนก่อเหตุเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนหน้าเนี่ยนะคะเขาเคยไปปลูกแก้วมังกรในที่ดินมรดก
แบ่งกันค่ะแต่ถูกในหำเนี่ย
เหมือนกับเข้าไปตัดต้นแก้วมังกรทิ้งหมด

ใช่เป็นเรื่องของการตัดต้นไม้ที่ล้ำเข้ามาในบ้าน
ทีนี้เขาก็เล่าว่าพี่ชายเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบสะสมปืนก็ไม่คิดว่าถึงขั้นจะฆ่าคนตายได้ส่วนน้องชายน้องสาวของคนตายค่ะนายวิชาตายคนแรกนะคะบอกว่าปมเหตุก็มาจากเรื่องของการหวงสมบัตินี่แหละแล้วในหำคนก่อเหตุเคยขู่ถึงขั้นว่าจะฆ่าล้างโคตรด้วยเพื่อนรปภค่ะของในหำบอกนะคะว่าในหำเนี่ยกับนายพงธรก็คือเป็น
เพื่อนที่ถูกนายหำฆ่าตายเล่าว่าเขาเคยมีปัญหาขัดแย้งกันมาแล้วเป็นลักษณะเหมือนกับว่าตัวนายพงธรคนตายเนี่ยไม่ชอบคล้องลวดปิดประตูในตอนกลางคืนแล้วก็ชอบแกล้ง

คนก่อเหตุก่อนที่จะมายิงเพื่อนร่วมงานจนตายค่ะ
ตอนนี้สารอนุมัติออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองนะคะ
แล้วอยู่ระหว่างติดตามตัวกำลังไล่ล่า
เชื่อว่าตัวในหำยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่
และเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวด้วยความระมัดระวังเพราะอะไรคุณ
เขามีปืนนะอันตรายมากค่ะ

ส่วนไปฆ่าเพื่อนร่วมงานก็แค้นเพราะอะไรเกี่ยวกับเรื่องการ
เหมือนมีปัญหากันมาตลอดทะเลาะกันบ่อย แต่พระ
กลายเป็นสองศพในวันเดียวกันนะฮะ